ที่บ้านหลังนี้ดีกว่าคืออย่างนี้เมื่อกี้อาจจะไม่เศร้า มาก เพราะมันเป็นหนูแต่งูเหลือมที่มาบุกที่นี่เขมือบแมวไปสองตัว จ้ะ กองกัน เข้ามามันน่า รักนะ
โอ้ย นอน เจ้าของเป็นเศร้าเลยคุณเนี่ยนี่คือเจ้าของแมวสองตัวก็คือเธอพาไปดูจุดเกิดเหตุที่เจ้าเหลือมเนี่ยคือเหลือมเนี่ยมันกินเสร็จมันหนีไม่รอดเหมือนกันนะ
อยู่ที่ บ้านเลขที่ สี่สิบสอง หมู่ หก ตำบลโคกพุทราอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองแล้วคุณดูภาพถ่ายกับน้องแมว ดิ มัน สะเตือนใจคือคนรักแมวอะในโทรศัพท์มีแต่รูปแมว ครับ โอ้ โหสะเทือนใจนะ เอาจริง ๆจริง
จริงคุณดูเนี่ยเธอเล่าให้ฟังแบบโอ้โหเธอบอกเธอเลี้ยงแมวเอาไว้สองตัวแล้วคุณดูกลางคืนเนี่ยจะให้มันนอนในกรงแล้วก็ในมุ้งเขียวคือก็ป้องกันยุงให้กับแมวคุณนึกออกไหม
นอนในกรงแล้วมีมุ้งด้วยแต่ช่วง เช้าที่ผ่านมา เปิ ดกรงมาดูอะ ปรากฏว่าไอ้ที่ที่แมวอยู่อะ เหลือม ตัวเนี้ย มันนอนอยู่ในนั้นนะคุณโอ้ย โอ้โ ห วายมันจะต้องมาโอ้โห
คุณชิสาดู โอ้โห โอ้โห ดูพุงมันดิ คือมันกินไปแล้วนะคะกินแมวที่เลี้ยงไว้ทั้งสองตัวเลย
จนพุงมันกางแบบนี้แล้วมันออกไม่ได้ไงเลยจับได้เพราะว่ามันกินแบบอิ่มอะ ถึงมือของพี่รัฐาตะเพียนทองแน่นอนค่ะ
เจ้าหน้าที่มาเลยค่ะพี่รัฐามาเลยได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือมาจับงูเหลือมหน่อยมันเข้าไปกินแมวแล้วมันยังนอนแบบให้ดูต่างหน้าคุณนึกออกไหม โอ้ดูสิ
แล้วมันนอนอยู่ในกรงอะ พี่รัฐาก็มาจับงูเหลือมออกไปคือก็เอางูออกไปได้อย่างปลอดภัยอะแต่ที่ไม่ปลอดภัยแล้วก็คือ แมวค่ะ แมว
งูเหลือมโดนจับได้เนี่ยค่ะมันด้วยความที่ว่างูอะเนาะพอมันโดนจับได้แบบนี้มันจะหนีมันจะขย้อนหลักฐานที่มันกินเข้าไป
มันก็ค่อยขย่อนคายของกลางที่เป็นน้องแมวสองตัวออกมาจากท้องแบบนี้คุณผู้ชมขออภัยนะแต่ว่ามันสะเทือนใจคนเลี้ยงแมวเหมือนกันนะคือชาวบ้านที่ยืนดูก็ตื่นเต้นตกใจอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเพิ่งจะเคยเห็นงูมันมันคายแมวออกมาแบบนี้มันเอาออกมาทั้งตัวเลยเพราะว่าเวลามันกินมันเขมือบไปเนอะ
ก็เป็นแมวตัวสีดำแล้วก็สีเทาลายซึ่งมันก็ตายแล้วอ่ะน่ะเจ้าของเขาก็เลยเอาศพน้องแมวเนี้ยไปฝั่งเอาไว้ที่ส่วนหลังบ้านเอออย่างน้อยก็ยังได้เอาศพไปฝั่งล่ะอ่ะเอาว่ากันแบบนี้แล้วกันน่าจะสะเทือนใจคนเลี้ยงแมวมากอยู่พอสมควรถึงแม้ว่าจะไว้ในกรงแล้วไม่รู้ว่างูมันเข้าทางไหนจริงจริง
ก็ดูแลแมวดีๆแล้วกันถ้ามีกรงมีอะไรก็ปิดให้มันมิดชิดเพราะว่างูมันเข้าได้จริงๆนะนี่ขนาดเขามีมุ้งนะ มีกรงนะไม่รู้มันเข้าไปทางไหนเหมือนกันแล้ว งูมันเยอะอะช่วงเนี้ย เนาะเนาะ เออ เออ อย่างบ้านผมผมก็ไม่ให้แมวออกไปข้างนอกนะกลัวดิ กลัวมันจะหนีเตลิดไปตามตัวผู้ไป แมวผมตัวเมีย กลัว แมวผมจะใจแตก อืมอืม กลัวอะไรคะ โอ้โฮ แมวใจแตกซะด้วย เออดี ค่ะ